ตายเป็นตัวที่สองลอยติดแพร่หอยในจังหวัดชนบุรี
แต่ว่าอีกหนึ่งที่ที่จังหวัดพังงา
จังหวัดพังงาจังหวัดพังงา นะที่จังหวัดพังงา พังงา
นี่แหละครับพาคุณผู้ชมไปดูข่าวนี้นะฮะ
โดยชาวบ้านบ้านนอกนานะครับก็คือคุณพี่ชาญจาริการ
พบเห็นโลมาขนาดหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
ถูกคลื่นขนาดใหญ่ซัดขึ้นมาเกยตื้น
อยู่บนชายหาดบ้านนอกนาตำบลเกาะคอเขาอำเภอตะกัวป่า
จังหวัดพังงากำลังพยายามดิ้น

พังงา อย่าให้พูดจังหวัดบ่อยนะ

เออนะฮะแต่ว่าช่วยไม่สำเร็จคุณนะฮะ
จึงได้ร่วมกับชาวบ้านและนักท่องเที่ยว
ช่วยกันอุ้มโลมาตัวนี้ปล่อยกลับสู่ทะเลเลย
ก่อนจะว่ายน้ำหายไปอย่างปลอดภัย
คือตอนแรกพยายามจะผลักดันให้เขาออกไปใช่ไหม
แต่ไม่สำเร็จท้ายสุดชาวบ้านบอกอุ้มเลยละกันนะ
แล้วก็ค่อยปล่อยเข้าไปแบบนี้นะครับ
ด้านของสัตวแพทย์หญิงราชาวดีจันทรา
สัตวแพทย์จากศูนย์วิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเล
ฝั่งอันดามันจังหวัดภูเก็ตบอกว่า
สาเหตุของการเกยตื้นของโลมา
น่าจะเกิดจากอาการป่วยจนไม่สามารถสู้กับแรงคลื่นได้

ซึ่งพบมากในช่วงฤดูฝนแบบนี้นะคุณ
ดังนั้นชาวบ้านหรือประชาชนหากพบเห็น
ไม่ควรปล่อยโลมาลงสู่ทะเล
เพราะอาการป่วยอาจทำให้โลมาไม่สามารถว่ายน้ำและจมน้ำได้
ควรแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อช่วยเหลือและเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง
หากมีการปล่อยโลมาลงน้ำไปแล้ว

เดี๋ยวจะติดตามดูความปลอดภัยของโลมาตัวนี้ต่อไป นะครับอ๋อ
ไปดูกันที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีกันบ้างนะครับ

ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยตะวันออก

ซากวานบรูด้าที่ลอยมาติดอยู่บริเวณแพร่หอยกลางทะเล
ในตำบลอ่างศิลานะครับ
ก็ซากวานมีสภาพเน่าเปื่อยมาก

ขนาดใหญ่เกือบสิบเมตรนะคุณเป็นเพศผู้นะครับ
คาดว่าจะตายมาแล้วประมาณหนึ่งอาทิตย์
แล้วก็ตอนนี้นะเป็นตัวที่สองแล้วที่พบภายในรอบหนึ่งสัปดาห์

มีความอุดมสมบูรณ์เพราะว่าเขาเข้ามาใกล้

หาอาหารเจ้าหน้าที่ก็พยายามเก็บข้อมูล
เพื่อหาสาเหตุการตายของวานบรูด้าตัวนี้ต่อไปนะครับ